ทริปน้ำไม่อาบ กลุ่มก๊วนนี้ยกพวกกันไป ขี่รถเพื่อจะไปทำบุญไปทอดกฐินไปช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาส แต่มีสมาชิกบางคนเจอตำรวจตำรวจเขาเรียกให้หยุดขอตรวจสอบหน่อยมันดูแปลกๆ ไม่ยอมหยุดฮะตำรวจก็เลยต้องไล่ตามและชักปืนออกมาขู่แบบนี้ครับอืม อืม
เป็นจังหวะที่ตำรวจเนี่ยขี่รถไล่ตามนะฮะรถต้องสงสัยครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเก้าโมงครึ่งเมื่อวานนี้ยี่สิบห้าพฤศจิกายนตำรวจคนในคลิปนี้ทราบว่าเป็นผบ.หมู่ป้องกันปราบปรามสภ.เมืองเพชรบูรณ์ครับระหว่างตรวจตามหน้าที่ไปเจอรถต้องสงสัยฮะขี่มาถึงสี่แยกบายพาสป่าแดงพอวัยรุ่นเห็นตำรวจยกล้อแล้วบิดหนีตำรวจก็เลยบิดตามครับเอ๊ะมีอะไรผิดกฎหมายหรือเปล่าทำไมต้องหนีอะ บอกให้หยุดก็ไม่หยุดเร่งความเร็วอีกอืมค่ะ
ก็เลยตัดสินใจครับใช้อาวุธปืนที่พกติดตัวเนี่ยชูขึ้นมา ประกบข้างบอกให้หยุดยืนยันว่าไม่ได้ยิงตำรวจชี้แจงแบบนี้นะไม่ได้มีการลั่นไกยิงนะครับแค่ต้องการให้วัยรุ่นหยุดรถพอตรวจค้นแล้วอ้าวไม่มีอะไรผิดกฎหมายก็ว่ากล่าวตักเตือนว่าคุณขับขี่ให้ระวังนะแล้วก็ปล่อยตัววัยรุ่นคนนั้นไปครับ เหตุการณ์
น้ำไม่อาบที่ยกพวกจะไปทำบุญกันทีนี้มันมีข้อมูลแบบนี้ครับ
กลุ่มรถมอเตอร์ไซค์จำนวนมากทริปน้ำไม่อาบแก๊งน้ำไม่อาบ
ขี่จากกรุงเทพจะไปจัดกิจกรรมทริปน้ำไม่อาบ สองพันยี่สิบสาม
ที่อำเภอศรีเทพภูทับเบิกและอำเภอหล่มเก่าในพื้นที่จังหวัดเพชรชบูรณ์ครับ
ทางกลุ่มบอกว่าจะเอารายได้เงินที่ได้ไปทอดกระถิ่น
ไปมอบเป็นทุนการศึกษาให้เด็กด้อยโอกาส เพจ เฟซบุ๊ก แกนนำของทริปบอกว่า
ปีนี้เป็นระเบียบมากขึ้นนะ แม้จะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ดีขึ้นกว่าทุกๆปีอะ
คนที่จะมาร่วมทริปก็ต้องมีเอกสารถูกต้องไม่มีการเบิ้ลรถไม่แข่งกันไม่ยกล้อ
แต่ก็ยังมีรายงานว่าเกิดอุบัติเหตุนะครับคุณผู้ชมคุณขวัญครับ
บริเวณบ้านหนองไลอำเภอหนองไผ่เพชรบูรณ์มีคนเจ็บสองคน
มอเตอร์ไซค์หลบไม่ทันก็เลยชนท้าย
และนอกจากนี้มีชาวบ้านในพื้นที่บางคนบ่นว่า
เสียงดังหนกหูมากเลยเขาเดือดร้อน
รถไม่ได้ติดทุกวันเสียงก็ไม่ได้ดังทุกคืน
มาเที่ยวของพวกผมคือการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ส่งเสริมท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์หนึ่งปีแค่ครั้งเดียวเองค่ะ
ช่วงท้ายบอกเลยฮะหัดเปิดใจยอมรับสิ่งใหม่ๆบ้าง
คุณอยู่เพชรชบูรณ์คุณช่วยอะไรให้จังหวัดคุณบ้าง
ถ้าไม่ได้ช่วยอะไรก็อยู่เฉยช่วยอยู่ เฉยละกัน โอ้
แล้วมีอีโมจิยิ้มไว้แบบนี้ฮะ
อ้าวเผ็ดร้อนนะฮะ ดูอีกคลิปหนึ่ง ค่ะ
คลิปนี้ก็เด็ดมีผู้ชายคนหนึ่งไปยืนรายงาน
คล้ายทำหน้าที่รายงานข่าวฮะตรงเกาะกลางถนน
แล้วบอกเลยว่าทริปน้ำไม่อาบเนี่ย
ไม่ได้มีการซิ่งแข่งรถท่อไม่ได้ดัง

แต่ทีนี้ก็จะมีรถวิ่งผ่านจากหลังของพี่เข้าไปอยู่เรื่อยเลย

เดี๋ยวจะให้ดูเต็มพี่เขาพูดในคลิปนะฮะ
โอ๊ยมีแต่มดและแมลงสาปแหละที่ผ่านมา
แถวนั้นไม่ได้มีใครมาซิ่งรถเสียงดังเลย

เพราะว่าตอนพี่เขาพูดไปเสียงหายฟุ๊บไปเลย
แล้วตอนเขาพูดเสียงเขาหายไปเลย

ไม่มีใครบิดรถเบิ้ลรถเสียงดังแข่งรถไม่มี

พี่เขาตาดีมากนะตาเหมือนแว่นขยายเลย
บอกว่าบนถนนมีแต่มดและแมลงสาป

เป็นอีกหนึ่งคลิปที่เกิดขึ้นในระหว่างภารกิจทริปบุญของแก๊งน้ำไม่อาบ
ทริปน้ำไม่อาบ สองพันยี่สิบสาม ครับ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปีนี้ก็ยังมิวายมีดราม่าสลับออกมาเรื่อยนะฮะ
แต่ว่าทางด้านของผู้การจังหวัดเพชรบูรณเนี่ย
บอกว่าได้เรียกแกนนำของทริปนี้มาพูดคุยแล้ว
ทำความตกลงวางกฎกติการ่วมกัน
เขาบอกมีกฎเหล็กสิบข้อเลยค่ะ

แล้วคือจำนวนรถก็ไม่ได้มากมายเหมือนปีก่อน
เพราะว่าเห็นเขาว่ามีการเก็บเงินค่าบัตร
ถ้าคนจะไปร่วมกิจกรรมบางคนไม่มีตังค์

บอกว่าราคาบัตรเนี่ยประมาณสักสองร้อยห้าสิบบาท
ดราม่าที่เกิดขึ้นล่าสุดครับ
เพจ เฟซบุ๊ก เมลายรัชดาแฟนเพจโพสต์คลิปบรรยากาศ

ตอนนี้เงินบุญกระถิ่นส่งถึงวัดแล้วนะครับ
ตั้งขบวนแห่เงินกระถิ่นไปถวายวัด
บรรยากาศก็คึกคักและคลึกคลื้น

เงินกองเป็นตั้งแบบนี้เลยครับ

แล้วก็มีการโพสต์เชิงคล้ายตัดเพาะเนี่ยครับ
คือเขารักมอเตอร์ไซค์เขาก็ต้องมากันด้วยมอเตอร์ไซค์
อะสิ จะให้เหมารถทัวร์ มาทำบุญได้ยังไงอะ แล้วนอกจากนี้อ๋อ อื ม
เห็นไหมสองบรรทัดล่างเห็นลงข่าวทริปน้ำไม่อาบกันไม่หยุดเลย
ช่วยลงข่าวยอดกระถินสี่แสนให้ผมดูเป็นบุญตาหน่อยครับ
คุณคิงอ่านยอดกระถิ่นอีกทีค่ะเขาบอกแล้วค่ะ ยอดเงินยอดกฐินน้ำไม่อาบ
สี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาท รายงานยอดเงินกฐินให้แล้วเรียบร้อยนะฮะ
อืมค่ะเราเราถือว่าเราออกข่าวให้แล้วนะคะ มีหลายมุมในเหตุการณ์นี้
เข้าใจความตั้งใจจริงอยากจะไปทำบุญ ก็อนุโมทนาบุญด้วย
ระหว่างทางและวิธีการยังไงก็เสียงสะท้อนที่เกิดขึ้นฝากพิจารณาด้วยละกันนะฮะ